คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้

เอ้ยไม่ใช่สงขลาดิก็ขอบคุณนะครับงาน เอ็น จี โอ นะครับก็อีกรอบ
อบนี้กูไม่เอารถกูมาเล่นไง มึงต้องฉลาดว่า เดี๋ยวกูจะเข้าไปที่เขาแว้น

อาจจะไม่อาจจะพูดไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะจับคันเร่งทุกคันไปแว้นทุกคัน
นี่เป็นคลิปจากการไลฟ์ของเพจจัดไฟเต็มระบบ
เจ้าของฉายาวันว่างมาทำคอนเทนต์
สนามแข่งรถสงขลาสปีดเวย์ครับ
เจ้าตัวนี้เดินเข้าไปกลางวงล้อเห็นไหม

กำลังตั้งแถวเขาจะประลองความเร็วกัน

สิ่งที่กลายเป็นกระแสดราม่าคือการแต่งกายของในเบิร์ตนี่แหละ
ถอดแบบมาจากตำรวจควบคุมฝูงชนเลย
มีการติดโลโก้สัญลักษณ์กองประชาการตำรวจนครบานที่ไหล่ขวา

แล้วก็ติดนะฮะดาวแสดงชั้นยศ
นะครับแล้วก็สัญลักษณ์อื่นเพียบเลย
ล่าสุดเพจนะครับเพจของสภ.คูเต่าเนี่ยโพสต์ข้อความระบุว่า
ตามที่ปรากฏในคลิปนะครับมีผู้ชายแต่งกายเครื่องแบบตำรวจ
จะได้ไม่ว่างอีกนะครับในเพจว่าแบบนั้น
ทีมข่าวสอบถามไปยังพันธบรวจเอกอนุวัฒน์นวรัฐ
ท่านเป็นสารวัตรหัวหน้าสถานีสพคูเต่าเนี่ยนะบอกว่า
มอบหมายให้ร้อยเวรรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการผู้ชายคนนี้เนี่ยยังไม่ติดต่อมามอบตัว
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหานะนะครับ
สำหรับการกระทำของในเบิร์ตเนี่ยเข้าข่ายความผิดฐานแต่งกายคล้ายตำรวจ
หรือว่ากระทำการอันนำไปสู่ความเสื่อมเสียหรือการดูหมิน
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับนอกจากนี้ยังเข้าข่ายความผิด
การใช้เครื่องหมายราชการจำคุกไม่เกินหนึ่งปีด้วย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่สนามแข่งรถสงขาสปีดเวย์ครับ
ที่ครูเต่าหัดใหญ่สงขลาเนี่ยนะ
มีพนักงานกำลังเก็บขยะทำความสะอาดสนามอยู่นะครับ
งานแข่งในคลิปได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
สนามสงขลาสปีดเวย์เนี่ยนะครับบอกว่าการกระทำของผู้ชายในคลิปกระทบต่อสนามมากเลย
เพราะทำให้สังคมมองว่าจัดกิจกรรมแล้วยังมีผู้มากระทำความผิดกฎหมายอีก
วันเกิดเรื่องไม่ทราบเรื่องนะก็เลยไม่ได้ไปห้าม ทำเสียชื่อเสียงเลยครับ
ส่วนการดำเนินคดีนะครับหลังจากเพจสพคูเต่าแจ้งว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ
ล่าสุดล่าสุดมาเลยครับ หัวหน้าสถานีสภ.คูเต่าบอกว่าเบิร์ตวันว่างๆ
ติดต่อกลับมาหาเจ้าหน้าที่แล้วยืนยันว่าเดี๋ยวจะมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองครับ
ทำคอนเทนต์กันก็คิดเยอะครับ